คุณผู้ชมคะกรรมเนี่ยคือผลของการกระทำ
แล้วกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง
และกรรมนี้ติดจรวดด้วยนะฮะมาเร็วทีเดียวเลยนะฮะ

ท้ายที่สุดแล้วมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย

แล้วก็ชนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บค่ะ
เดี๋ยวดูภาพกันหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิป
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์คือคนเจ็บอะค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุชิงกระเป๋ามา
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ซอยศรีตรัง
หน้าร้านสะดวกซื้อในพื้นที่จังหวัดสงขลา

แต่ว่าสุดท้ายเจ้าโจรก็เจ็บตัวซะเอง
เขาโพสต์ทั้งคลิปโพสต์ทั้งรูปแล้วก็เล่าเหตุการณ์
คนโพสต์เนี่ยเป็นผู้เสียหายนะคะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตอนที่ผู้เสียหายเขาก็กำลังซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
มากันสองคนแล้วผู้หญิงที่ซ้อนท้าย
เขาก็เอากระเป๋าเนี่ยวางเอาไว้ระหว่าง
เสร็จแล้วในกระเป๋าเนี่ยมันก็มี
กระเป๋าตังค์มีโทรศัพท์อะไรอยู่ในนั้น
ของสำคัญต่างนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนทุ่มของเมื่อวานนี้นะฮะ

ใช่ค่ะจังหวะนั้นเองมีคนร้ายเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วผู้เสียหายเนี่ยตอนนั้นคิดว่าเพื่อนคงขี่มามาแกล้งสะกิด
แต่เปล่าเลยคนร้ายคว้ากระเป๋าที่วางอยู่ตรงกลาง
ฉวยไปเลยค่ะ ทีนี้ผู้เสียหายก็ตกใจสิ ครับ
ตะโกนเฮ้ยกระเป๋าหลังจากนั้นก็ขี่ตามตลอดเลย
บีบแตรยาวเลยนะคะคือตามไปเรื่อยจนมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย
เขาเลี้ยวไปในถนนทุ่งรีแล้วระหว่างนั้นก็บีบแตรตลอดทางเลย
แต่ว่าคนร้ายเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วมากเลยนะ
คิดว่าเฮ้ยฉันจะตามทันไหม
แต่แล้วมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายไปเฉียวกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
เสียหลักแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
เจ็บหนักเหมือนกันนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เขาบอกว่าตัวคนร้ายเป็นผู้ต้องหาชายอายุสามสิบแปดปี
หมวกกันน็อกแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ
แล้วก็มีเลือดไหลที่หูด้านซ้ายและขาซ้ายท่อนล่าง

ค่ะนี่แหละก็เหมือนกับแบบขาหักด้วยหัวก็เป็นแผล
ซึ่งคนโพสต์ที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าตอนแรกอะนะ
โมโหมากที่มาฉวยเอากระเป๋าไป

แต่พอเห็นภาพเมื่อกี้ค่ะนอนแบบนอนบาดเจ็บก็เลยอดใจเอาไว้
แต่ว่าเบื้องต้นค่ะผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
สถานีตำรวจใกล้จุดที่เกิดเหตุ
รู้ข้อมูลนะคะตำรวจเขาบอกว่าอ๋อบริเวณนี้
มีการก่อเหตุกระชากระเป๋าเกิดขึ้นหลายครั้ง
แล้วก็อุบัติเหตุครั้งนี้นอกจากผู้ต้องหาบาดเจ็บแล้ว

พลเมืองที่อยู่แถวนั้นบาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณห้าสิบปี
ขาซ้ายผิดรูปเหมือนกันนะครับ